ข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่คู่อดีตสามีภรรยา
ถึงแม้ว่าชีวิตคู่ของทั้งคู่จะจบลงไป
แต่ว่าข่าวคราวเนี่ยไม่จบสักที
ถึงสาเหตุที่ทำให้ครอบครัวเนี่ยล่มสลาย ค่ะ
พอออกมาให้ข่าวปุ๊บฝากไฮโซเพชรก็ออกมาเปิดใจปั๊บ
ฝ่ายชายให้ข่าวแรงชนิดที่ว่าหนังคนละม้วนเลยนะคุณ
ทั้งเรื่องของผิดสัญญาทั้งเรื่องการช่วยเหลือต่าง
เชื่อว่าถ้าใครได้อ่านเนี่ยต้องหูผึงไปตาม
ดิฉันจำได้เลยตอนนั้นก็โอ้โหค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ
ออกมาพูดเหมือนกับคนละแบบกันเลยเอาง่าย
ใช่แล้วค่ะซึ่งก็มีกระแสวิภาควิจารณ์เยอะแยะมากมายนะคะ
หลังจากที่โดนอดีตสามีแฉกลับ
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยยอมรับนะว่าเสียใจแต่ก็ไม่คิดจะโต้ตอบใด
เพราะอยากให้ชีวิตเดินทางไปข้างหน้า
และขอเลือกจำแต่สิ่งดีที่มีต่อกัน
พร้อมกับเข้าใจฝ่ายชายที่อยากจะพูดในมุมของตัวเองบ้าง

ก็นิดเสียใจค่ะ เราพูดหรือว่าเรื่องไหนที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคเราอยากชี้แจงอะไรอย่างเงี้ย
มันมันถ้าจะชี้แจงหนูคงว่าไม่จบแล้วค่ะวันนี้

เพราะว่าหนูก็รู้สึกว่าณปัจจุบันนี้หนูทำได้แค่หนูเดินหน้าเท่านั้นเอง
ไม่อยากทำให้คนที่เราเคยเป็นสามีเขาเป็นสามีเราเสียหายแล้ว
ว่าข่าวที่ออกมาจะกระทบกับแล้วทำให้ครอบครัวกับตัวเราเสียหาย
ของหนูหนูว่าหนูเป็นดารายังไงหนูก็เจอข่าวนู่นข่าวนี่
ความเสียหายมันมีอยู่ตลอดนะคะแต่ว่ากลับกันคือทางทางพี่เขาเป็นในระดับเขาเป็นนักธุรกิจอะไรอย่างนี้ค่ะ
กี้พูดในสิ่งที่ไม่ดีไม่ได้มันมีเหตุผลมากมายที่ที่เราไม่จำเป็นจะต้องมาเล่าให้ทุกคนฟัง
คือมันเป็นเหตุผลของคนสองคน คนสองคนบางทีอาจจะมีอะไรที่มันไม่เข้ากันหรือบางทีอาจจะมันไม่ตรงกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราไม่รู้สึกดีแย่กับพี่เขารู้สึกแบบเรามองว่าเฮ้ยพี่เขาเคยดีกับเราแค่ไหนพอแล้ว
มีบุญคุณในการที่เคยดูแลเราในการที่เป็นสามี หลังจากนี้ต่อไปก็อยากจะให้เขาได้เจอคนที่เหมาะสมกับเขาและดีกับเขา
ต้องใช้ความเข้มแข็งขนาดไหนไม่รู้นะที่จะออกมาตอบคำถามสื่อมวลชนขนาดนี้นะคะ
แต่เราก็ได้เห็นในมุมอีกมุมหนึ่งของพิงกี้ที่วันนี้เนี่ยเติบโตแล้วก็เข้มแข็งมากขึ้น
คือเขาบอกว่าไม่อยากจะให้ข่าวอะไรอีกแล้วอยากจะให้มันจบไปซะ
คือพิงกี้เนี่ยก็อยู่ในวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กนะคะข่าวคราวต่างที่เธอผ่านมาเนี่ยเรียกได้ว่าเยอะมาก

ครั้งนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่หนักอีกครั้งในชีวิตแต่เชื่อว่าเธอก็จะผ่านไปได้อย่างเข้มแข็งนะ
ใช่ซึ่งก็มีหลายคนนะคะเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจเธอเยอะแยะมากมายยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพิงกี้ด้วยนะคะ ถูกต้องค่ะคุณ